เอาล่ะมาถึงข่าวของพระมหาเทวีเจ้า
หรือแม่หญิงลีตกลงยังไง
มีข่าวออกมาเลิกกับสามี
เลิกกับสามีแล้วกลับมาโสดอีกครั้ง
เพิ่งจะแต่งงานไปเมื่อสามพฤศจิกายนนี้เองไหม
พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะ
ได้เป็นโสดอีกคราแล้วค่ะ

อย่างเราเราจะต้องโสดสิคะ
แล้วก็ คือยังไงแม่ต้องเคลียร์ให้รู้เรื่องนะ
พร้อมจะไปทำจมูกพร้อมจะไปทำฟันอ่า
จะได้ตั้งหน้าตั้งตา

เพราะตอนนี้ยังไม่มีใคร

หัวใจยังว่างเจ้าค่ะ

และแม่แต่งงานยังไม่ทันถึงเดือนที
ก็สละบัลลังก์ลงมาจากคานทอง
แล้วตอนนี้ก็อยู่แบบตัวคนเดียวไง

แม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าที่เราเรียกกันเธอไลฟ์

ตอนจะไปภูเก็ตบอกว่าตอนนี้เธอกลับมาโสดสนิทอีกครั้งนะฮะ
โดยเปิดเผยบอกว่าโสดค่ะ
โสดสนิทแถลงการในนามพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์
ณตอนนี้ได้เป็นโสดอีกครั้งเป็นเรื่องจริง
อย่างเราต้องโสดจากนี้จะไปทำจมูก

อย่างตั้งหน้าตั้งตาหาผัวใหม่ไปเลย
สิคะอุ้ยนะฮะตอนนี้
ยังไม่มีใครหัวใจยังว่าง
ค่ะแต่งงานไม่ทันถึงเดือน

ทองอยู่ตัวคนเดียวเรื่องเกิด
ขึ้นที่เมืองทิพย์ก็จบที่เมืองทิพย์ไป
แล้วเอามันยังไงกันล่ะเนี่ยคือก่อน

ประกาศสละโสดเข้าพิธี
สมรสกับเจ้าหลวงตูนแห่งเมืองทิพย์
เมื่อสามพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้
เองนะครับท่ามกลางศักดิ์ขีพยานที่มาร่วม
ฉลองความรักกันเยอะเลยเนี่ยเห็นไหม
ล่ะงานเขา การไปภูเก็ต

ไปใส่ชุดนางเงือก

ร้องปุ้ยขอสักท่อนโดดี

อาการมันเป็นอย่างนี้เหรอคนในในเพจ

หรืออีทิพย์อ่านะครับโพสต์
ข้อความสั้นว่านะฮะบี

ฝ่ายค่ะนะครับชาวเน็ตมาคอมเมนต์ให้
กำลังใจแม่แม่แม่สู้นะ
บางคนบอกว่าโอ้คอมเมนต์ผมชอบคอมเมนต์ที่นี่

หม้อยังไม่ทันคืน

ไม่ไม่ครบร้อยวันทีแม่ได้

ไม่ครบร้อยวันที่ ค่ะ เออ เฮ้ยตก

หวยจะออกสองเจ็ดไหมแม่
ทะเลาะกันเรื่องเลือกอบตไหมแม่

ขณะที่หลายคนบอกว่า

นักข่าวหลายสำนักคราวนี้ต้องไปถามโทรเลยโทรหาแม่หญิงลี
สอบถามเรื่องนี้ปรากฏว่าตอบแบบนี้
แม่หญิงลีตอบมาสั้นว่าอย่าหาแกงค่ะ
ยังไม่เลิกกันยังรักกันดี
นอกจากนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดยังบอกอีกว่า

ยังขับรถมาส่งจากปัตตานีอยู่เลย

ยังไงอะเนี่ยฮะ เป็นคอนเทนต์ซ้อนคอนเทนต์พี่ต้น เหมือน ไม่จริงใช่ไหม
เหมือนเคยเคยฝันว่านอนไม่หลับไหม
แล้วตื่นมาง่วง อ๋อเป็นอย่างนี้ นี่เอง เออ ประมาณเนี้ยซ้อนกัน
สรุปก็คือไม่มีข้อสรุปสำหรับแม่หญิงลี
ก็ที่ขึ้นเพจอย่างหนึ่งพอถามทางโทรศัพท์อย่างหนึ่ง

แม่แม่ทานยาอะไรเข้าไปหรือเปล่าตอนนี้ชาวเน็ตงงมากนะ